วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีที่
ผู้ช่วยพยาบาลสาวถูกพบเป็นศพเสียชีวิต
อยู่ในห้องพักย่านลาดพร้าวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับ

ที่สุดแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้นะครับ
เป็นอดีตบุรุษพยาบาลที่เป็นแฟนนุ่มของผู้ตายนะครับ
สาเหตุนั้นก็มาจากการตามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
อย่างไรก็ตามผู้ต้องหายังให้การภาคเศษนะครับ
รับว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายจริง

เดือนเต็มที่คดีผู้ช่วยพยาบาลสาว
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักอย่างปริศนา
เพราะในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยต่อสู้หรือการโจรกรรม
แต่กุญแจสำคัญของคดีนี้กลับมีเพียงขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
หมวกกันน็อกและโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ที่วางอยู่ข้างกายของผู้ตาย
ปริศนานี้ในที่สุดก็คลี่คลาย
เมื่อตำรวจนำตัวนายวิโรธสุขเมืองในวัย สามสิบแปด ปี
บุรุษพยาบาลของสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือและหมวกกันน็อกที่วางไว้
ในห้องของผู้ตายมาสอบสวนขยายผล
จนตำรวจสามารถสรุปคดีว่า
คดีนี้คือฆาตกรรมไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
หากย้อนกลับไปในวันของการไล่ล่าตัวนายวิโรธ
ตำรวจพบข้อมูลสำคัญคือจดหมายหนึ่งฉบับ

ที่ทำให้หัวอกของผู้เป็นพ่อและแม่แทบใจสลาย

นายวิโรธคือผู้ฆ่าน้องน้ำฝน
และขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่นายวิโรธกลับยังปากแข็ง
และยืนยันไม่ได้เป็นผู้ฆ่า
ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าที่ที่เขียนไว้ในจดหมายเนี่ย
ก็คือตัวผมเป็นสาเหตุให้น้องต้องตายหรือเปล่า
เพราะว่าผมกินยาไปแล้วต้องตายแน่อะไรอย่างนี้ครับ

แล้วเราเหมือนน่าจะเป็นสาเหตุ
ถึงพอรู้ข่าวแล้วก็เขียนจดหมายไปอย่างนั้น
เมื่อถูกเค้นสอบจากชุดสืบสวน
ทำให้นายวิโรธให้การภาคเศษ
และยอมให้ชุดสืบสวนสนโชคชัย
พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายวิโรธยอมเปิดปากว่าวันเกิดเหตุจะไปง้อแฟนสาว

จึงใช้ยาค่าย่าที่ใส่ในขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
และดื่มเพื่อหวังฆ่าตัวตายต่อหน้าแฟนสาว

ว่าน้ำที่อยู่ภายในขวดของเครื่องดื่มชูกำลัง
เป็นยาระบายไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า
แต่ทว่าตอนนั้นฝ่ายหญิงไม่รู้
และเมื่อเห็นอดีตคนรักฆ่าตัวตาย
จึงขอให้นายวิโรธลงมือฆ่าเธอให้ตายไปด้วย

ขณะนั้นแฟนสาวยังคงนั่งอยู่บนที่นอน
นายวิโรธยืนยันตรงนี้เช่นเดิมว่า
หลังลับตาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
อยู่ใช่ไหมมือขวาเนี่ยเราเรากำขวดเอ็มร้อย
แล้วผมก็ปล่อยมือนี้ แล้วก็วาง อ๋อแล้วก็ปล่อยมือนี้ แล้วก็น้อง

เลยสิ แล้วก็มือซ้าย ทำไงดีนะ แล้วมือ
เขาไม่ขัดขืน ไม่ขัดขืน ตอนที่เราบีบนี่น้องก็นั่งตรงๆเนี้ยเหรอ ครับ แล้วปล่อย สิบวิปล่อย ก็ ไม่ไม่ถึงสิบวิครับเราก็ปล่อย

ทางเดียวของการปิดแฟ้มคดีนี้คือผลตรวจ ดี เอ็น เอ
แฝงตามร่างกายและพยานวัตถุในที่เกิดเหตุ

เพราะเพียงคำให้การของผู้ต้องหา

ย่อมมีน้ำหนักที่น้อยกว่าหลักฐานจากประจักษ์พยาน
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน